ไปดูเรื่องนี้ที่จังหวัดน่านคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยพ่อเป็นคนแจ้งตำรวจจับลูกชายค่ะ
เพราะว่าคุ้มคลั่งอารวาสแล้วก็เอาปืนออกมายิงค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบห้านะคะตอนสามทุ่มค่ะ
ตำรวจสพภูเพียงที่จังหวัดน่านได้รับแจ้งเหตุว่า
มีการทะเลาะวิวาสและยิงปืนในบ้านหลังหนึ่ง
ที่อำเภอภูเพียงจังหวัดน่านก็ไปเลยค่ะ
ในที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะก็จะพบว่าในห้องนอนของบ้านหลังเนี้ยนะคะ
มีร่องรอยถูกยิงด้วยอาวุธปืนเข้าที่ผนังปูน
เป็นรูกว้างเกือบสองนิ้วค่ะมีลูกตะกัวลูกกระสุนปืนอีกหนึ่งหัว
เนี่ยค่ะผนังทะลุแบบนี้เลย
นายเย็นนะคะอายุหกสิบเอ็ดปีเจ้าของบ้าน
คนนี้เป็นคนแจ้งตำรวจแล้วก็เป็นพ่อของนายราเชน
สิทธิกันผู้ก่อเหตุ นะเขาบอกว่านายราเชนที่เป็นคนยิงปืนเนี่ย
ตอนตำรวจมาก็วิ่งหนีเอาปืนไปคว่างทิ้ง
ตำรวจต้องไล่ตามจับกลุ่มตัวค่ะ
แล้วเขาบอกมีลักษณะเหมือนกับคนเมาพูดจาวกวนไม่ค่อยรู้เรื่อง
ก็ต้องคุมตัวไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักนะคะ
นายเย็นบอกกับทีมงานบอกว่าไม่ไหวแล้วพฤติกรรมของลูกชาย
คือมักจะทำร้ายคนในบ้านอยู่บ่อยเลยนะคะ
แต่ว่าก็พ่อนะคะด้วยความเป็นพ่อ
ก็เลยไม่ได้มาแจ้งความไม่เคยแจ้งความ
แต่ครั้งนี้อยู่ลูกชายก็เอาปืนออกมายิงนัดหนึ่ง
แล้วก็เอะอะโวยวายเสียงดังเหมือนคนเมา

กลัวว่าเดี๋ยวมันจะรุนแรงบานปลาย
ก็เลยแจ้งตำรวจมาตรวจสอบค่ะ
ถามว่าลูกชายเสพยาหรือเปล่า
พ่อก็ยอมรับนะคะบอกว่าลูกชายเนี่ยเสพยาด้วยค่ะ ผมบอกปิดบังเอาอันนี้นะ

ข้อหานายราเชนนะคะมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน
ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกอาวุธปืนไปในตัวเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

และยิงปืนในเมืองหมู่บ้านโดยใช่เหตุ
ส่วนการตรวจสอบสารเสพติดเนี่ยค่ะ
ก็ระหว่างอยู่ระหว่างรอการตรวจจากโรงพยาบาลน่านค่ะ